มาที่เรื่องของวิกฤตของอาหารทะเลหน่อยนะครับ
เรื่องของปลาลิ้นหมาถือว่าเป็นวัตถุดิบสำคัญนะครับ

ไปส่งผลกระทบกับวัตถุดิบชนิดนี้เข้าแล้วครับ
โรงงานส่วนใหญ่ต้องปิดกิจการไปเพราะว่าขาดแคลนนะครับส่วนที่เหลืออยู่นั้นต้องมีการประคอง
เพื่อไม่ให้ธุรกิจนั้นล้มหายตายจากไปครับ
ติดตามพร้อมกันจากรายงานของคุณมาซีรีกล่อมแก้วครับ
โรงงานแปรรูปอาหารทะเลเครือวันจังหวัดสมุทรสาคร
เคยเป็นโรงงานส่งออกเนื้อปลาสร้างรายได้เข้าประเทศปีละ สามสิบ ล้านบาท
แต่วันนี้โรงงานอยู่ในสภาพเสี่ยงปิดกิจการ
ย้อนไปเมื่อสองปีที่แล้วโรงงานเคยมีพนักงาน หนึ่งร้อยห้าสิบ คน
แต่มาถึงวันนี้เหลือเพียง สี่สิบเอ็ด คน
เพราะปลาลิ้นหมาวัตถุดิบสำคัญของโรงงาน
หายไปพร้อมกับการห้ามเรืออวนลากออกทำประมง
ตามมาตรการแก้ไขปัญหาการทำประมงผิดกฎหมาย
วัตถุดิบที่ใช้ในปัจจุบันจึงเป็นปลานำเข้าจากเวียดนามและอาเจนตินา
ซึ่งมีต้นทุนสูงกว่าเดิมถึงสี่เท่า
ประมงเนี่ยมีแต่รอวันตายรอวันตาย
จากเราเคยทำอยู่ได้พอมีกินมีใช้
ทุนทุกวันทุกวันทุกวันทุกวันเพราะปลาเนี่ยก็อย่างที่รู้ว่า
จากสมัยก่อนโลละสิบกว่าบาทยี่สิบกว่าบาท

วัตถุดิบจังหวัดเราเป็นตัวทำวัตถุดิบขึ้นมา
มีวัตถุดิบเองทุกสิ่งทุกอย่าง
ราคามันก็ซอฟต์ราคาตามสภาพที่เราอยู่กันได้
แต่ตอนนี้กลายสภาพเป็นการว่า
จังหวัดสมุทรสาครมันต้องไปนำเข้า
กุ้งหอยปูปลามาจากประเทศอื่นเขา

ก็ดูว่าวันไหนที่เราจะสั่งของมาได้ถูก

อย่างขนาดนี้ที่เป็นเต็มที่อยู่เนี่ย
เราต้องขัดทุนทนเราต้องทนทนอย่างเดียวอะ
บางครั้งเราก็ไปเข้าห้องเย็น

มาไหล่ตอนที่ของบ้านเราไม่มี

ก็ยังมีความหวังว่าสถานการณ์จะกลับมาดีขึ้น

เปรียบเทียบกับสมัยสองสามปีที่ผ่านมา
ก็มันแตกต่างกันเยอะเลย

ตอนนี้ช่วงป่ามันก็ไม่มี

ก็ไปหางานใหม่ทำกันหมด
อาคมเคยขอความเห็นใจจากภาครัฐ
ส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อธุรกิจ

ซึ่งต่อไปทุกอย่างจะต้องปฏิบัติตามกฎหมาย

รัฐบาลทั้งหลายไม่เคยเหลียวแลใยดี

มีการออกกฎหมายมามาตราที่สิบเอ็ด

คนอายุไม่ถึงคนผิดคนเถื่อน
ปรับแปดแสนถึงล้านสอง

มาปรับคนหนึ่งก็ตายแล้วอะ
แม้วันนี้โรงงานแปรรูปอาหารทะเลเครือวัน

หากต้องแบ่งรับต้นทุนแบบนี้ไปเรื่อย

ธุรกิจคงต้องปิดตัวลง
มาสิรีกล่อมแก้วข่าวเทวรัฐทีวี